ข่าวไม่มีจอมปลวกมันเหมือนขาดอะไรไป

เอาเอาเป็นว่าเป็นเรื่องความเชื่อ

คือจอมปลวกที่ให้ดูมันเป็นความเชื่ออย่างที่ชิสาบอก
งั้นไปดูกันหน่อยจอมปลวกที่มีรูปร่างแปลกประหลาด
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะมาให้โชคครับ
พาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกที่มีรูปร่างแปลกจนชาวบ้านต้องตามไปส่องเพื่อขอโชคลาภ
เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรีมีจอมปลวกแปลกรูปทรงคล้ายกับพระพุทธรูปโผล่กลางสวนยางพารา
จอมปลวกแปลกที่ว่านี้โผล่ขึ้นกลางสวนยางพาราอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
โดยมีรูปทรงดูคล้ายกับพระพุทธรูปเสียนแหลมหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
คุณเกรียงไกรเคลือแก่นแก้วคนงานผู้ดูแลสวนยางพาราแห่งนี้เล่าว่า
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยขณะออกมากรีดยางก็จะสังเกตเห็นว่ามีจอมปลวกรูปทรงแปลกจึงไปเล่าให้ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงได้ฟัง
จากนั้นจึงพากันมาขอโชคลาภซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นจอมปลวกนำโชคจึงมาส่องหาเลขเด็ดหวังจะนำไปเสี่ยงดวง
งานนี้ไม่ได้มาส่องอย่างเดียวนะนำตลับเมตรมาวัดความสูงของจอมปลวกนี้ด้วยล่ะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบนิ้วหรือประมาณห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
ส่วนใครจะวิเคราะห์แนวทางเสี่ยงโชคอย่างไรไปฟังพร้อมกันครับ
ส่วนจอมปลวกนี้ขึ้นอยู่ที่สวนไม้ไผ่ท้ายหมู่บ้านซึ่งจะเหมือนกับอะไรตามไปดูกันครับ
มาเป็นยอดสูงเลยล่ะครับ
ชาวบ้านป่าไม้หมู่หกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวพบจอมปลวกสร้างรังสูงกว่าหนึ่งเมตร
คล้ายเจดีเจ็ดยอดหรือรูประคังคว่ำตรงปลายเนี่ยมีช่อเล็กๆชูขึ้นประมาณสิบกว่าช่อกว้างประมาณหนึ่งคนโอบ
โดยจอมปลวกนี้อยู่ที่บริเวณสวนป่าไผ่รวกบนเขาท้ายหมู่บ้านอีกทั้งยังเคยให้โชคลาภเจ้าของสวนมาแล้วหลายงวด
วันนี้จึงมีชาวบ้านน่าคุ้นนั่นก็คือคู่หูเมืองพยาวพากันนำทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ
ถ้าเห็นตัวเลขปรากฏแล้วแอบมากระซิบบอกกันด้วยนะจ๊ะ
แต่โปรดใช้วิจารณญาณกับเรื่องนี้กันด้วยนะครับ